พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดเหตุสะเทือนขวัญ เมื่อชาวบ้านเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
พบศพหญิงนิรนามถูกฆ่าหันศพออกเป็นสองส่วน แขนถูกมัดไพล่หลัง คอถูกรัดด้วยถุงดำ และใบหน้าถูกทำร้ายบวมช้ำ
ชิ้นส่วนถูกยัดไว้ในถังพลาสติกฝังไว้ในป่ารกร้างที่หมู่บ้านโนนสง่า
รอยสักที่แผ่นหลังและหน้าอกของศพทำให้ทีมสืบสวนรู้ว่าผู้ตายคือวริศรากลิ่นจุ้ยหรือแอม
กลุ่มคนร้ายเป็นหญิงสาวสี่คนปมสังหารโหดเป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างปริยนุชโนนวังชัยหรือเปรี้ยวกับผู้ตายที่ถูกสงสัยว่าเป็นสายให้ตำรวจบุกจับคนใกล้ชิดคดียาเสพติดเมื่อปี สองพัน
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เปรี้ยวต้องหลบไปใช้ชีวิตในต่างแดนและเดินทางกลับมายังขอนแก่นในช่วงเวลาที่แอมตัดสินใจกลับมาทำงานคาราโอเกะอีกครั้งแผนเพื่อนรักลวงสังหารจึงเริ่มขึ้น
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เอิญแชทข้อความลวงแอมให้ออกมาพบที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก่อนจะชักชวนให้ขึ้นรถยนต์ที่วศินเป็นคนขับโดยแอมไม่รู้เลยว่าเปรี้ยวรอชำระแค้นอยู่ในรถ
แอมถูกทำร้ายร่างกายขณะที่รถเคลื่อนออกไปตามถนนอย่างไร้จุดหมายจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเธอเสียชีวิตภายในรถก่อนที่ผู้ต้องหาทั้งหมดจะร่วมกันหั่นศพออกเป็นสองส่วนใส่ในถุงดำและถังพลาสติกนำศพไปฝังในป่ารกร้าง
หลังก่อเหตุเปรี้ยวกับพวกหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านก่อนถูกจับกุมและส่งตัวกลับมาทางด่านท่าขี้เหล็กจังหวัดเชียงรายเจ้าตัวเปิดปากพลั้งมือทำร้ายจนตายไม่มีเจตนาฆ่า
คดีนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกตลอดชีวิตแต่สารภาพลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือนส่วนวศินศาลเพิ่มโทษจำคุกเท่ากับเพื่อนร่วมแก๊งมีเพียงแจ้หนึ่งในจำเลยยื่นเรื่องขอฎีกาคดีต่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน